ท่านผู้ชมครับมีชายชาวเมียนมาคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่บนดาดฟ้านะครับของหอพัก ในซอยพหลโยธิน แปดสิบเอ็ด ที่คูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ค่ะ
ในสภาพศพเนี่ยก็คือสภาพนอนเปลือยอยู่แล้วลูกตาซ้ายเนี่ยมันหลุดออกมาจากเบ้า
ทีนี้ก็ต้องมาไล่ตรวจสอบกันแล้วล่ะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่หอพักแห่งนี้สูงห้าชั้นนะครับรวมดาดฟ้าด้วยนะครับผู้ตายชื่อนายยาวนะฮะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวเมียนมานะครับสภาพศพที่ผิดสังเกตก็คือ
นอนหงายเปลือยกายแล้วก็ลูกตาด้านซ้ายเนี่ยหลุดออกมาจากเบ้านะฮะไม่มีเอกสารติดตัวนะครับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุ
ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายอย่างอื่น

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะ
หอพักแห่งนี้ก็อยู่ในซอยวัดประยูน
จุดเกิดเหตุเป็นห้องพักชั้นสามนะฮะ ได้คุยกับ คุณนีนะฮะ
เป็นที่เป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ ชั้นเดียวกับผู้ตายนะฮะ
แต่ตอนเจอศพเขาไปเจอที่ดาดฟ้านะแต่ผู้ตายเนี่ยพักชั้นสามนะครับ
คุณนีบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี่แหละนะ คนแรกที่มาเจอศพเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าไปเจอนายยาวเนี่ยนอนเปลือยกายมีเลือดออกทางหูปากแล้วก็จมูกนะครับ
แล้วก็ตาเนี่ยถลนออกมานอกเบ้าตาข้างซ้าย
ตัวนายยาวมาชักเช่าอยู่ที่นี่เนี่ยเกือบหนึ่งปีนะครับ
ทำงานที่ตลาดสี่มุมเมืองแต่ระยะหลังเนี่ยนายยาวเนี่ยบอกว่าไม่มีเงิน
ทำให้ค้างค่าเช่าเขาเลยย้ายไปอยู่กับเพื่อนได้เดือนนึง
จากนั้นเพื่อนของเขาก็ย้ายไปพักที่อื่น
คาดว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
นายยาวก็เลยต้องกลับมาพักที่ห้องเนี่ยคนเดียว
แล้วก็ชอบดื่มเหล้านะงานก็ไม่ค่อยมีใครจ้าง

จนเจ้าของหอต้องเอากุญแจเนี่ยมาล็อกไม่ให้เข้าห้อง
เพราะไม่จ่ายค่าห้องนะครับ
ก็เลยทำให้นายยาวอาจจะไม่มีที่นอน

แล้วก็มีคนไปเจอศพเมื่อวานนี่แหละ

หลายเดือนแล้วนะคะประมาณห้าหกเดือนได้แล้ว
เห็นเกือบทุกวันเดินผ่านหน้าห้องทุกวัน
เขาเป็นยังไงบ้างสภาพเวลาเห็น

ทุกครั้งที่เห็นก็คือเมาตลอดอะ ค่ะ
ตอนเช้าก็เหมือนเขาก็อาจจะสั่งหน่อยอะไรอย่างนี้

ส่วนห้องของผู้ตายนะฮะ ที่เคยอยู่นะ
ทางเจ้าของหอเขาก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ

ตรงห้องน้ำก็จะมีป้ายบอกว่าห้องไหนเป็นของใครอะไรยังไงนะฮะ

ตัวของผู้พักอาศัยที่อยู่ติดกับห้องของผู้ตายนะครับบอกว่า
ตอนที่เปิดประตูออกมาเนี่ยมักจะเห็นนายยาวนั่งอยู่ในห้องทุกครั้งที่เห็นคือกินเหล้าเมาประจำ
แล้วก็ไม่ชอบใส่เสื้อผ้านี่ตรงนี้นะ
บางทีก็ถอดเสื้อใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวก็มี
เจอนายยาวครั้งล่าสุดคือสี่วันก่อน
เห็นนายยาวไปซื้อข้าวมาแล้วก็เดินมาขอกับข้าว
ของนี่พี่ผู้ชายคนนี้
เขาก็สงสารก็ทอดไข่ให้กิน
เพราะเห็นว่านายยาวคงจะไม่มีเงินจริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กลัวอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าพักอาศัยอยู่ห้องติดกัน อันนี้อันนี้อันนี้ห้องเขาห้องน้ำเขา เจอเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่ล่าสุดเลย ก็ประมาณสี่ห้าวันที่แล้วครับครั้งล่าสุดที่เจอ แกแกเลยก็เดินขึ้นมานี่เลยครับแล้วแกก็ มาขอข้าวกินขอน้ำปลา เจอยังไงเป็น
ศพของนายยาวตอนนี้ก็ส่งไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทางเพื่อนๆชาวเมียนมาที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ไปติดต่อรับ
เพื่อนของนายยาวบอกว่ารู้จักกับนายยาวมาหลายปีแล้ว
เคยทำงานที่เดียวกันแต่ช่วงหลังยาวเนี่ยเขาลาออกจากงานไป

ชอบดื่มเหล้าแล้วดื่มเหล้าขาวด้วยนะฮะ
ดื่มทีก็เมาเมาแล้วก็คุมตัวเองไม่ได้

คนละสามสิบบาทสี่สิบบาท
ได้เงินมาไปซื้อเหล้ากินหมด
เจอครั้งสุดท้ายคือเมื่อสามวันก่อน

ผลชนสูตรศพของนายยาวนะครับ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ

จากอาการของโรคฮิสโตรก
บวกกับพิษสุราเรื้อรัง

ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพเย็นเมื่อวานนี้
ที่ตาเนี่ยที่ว่ามีข่าวว่า
มันหลุดจากเบ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็หายไปด้วยตำรวจบอกจริงแล้วเนี่ยไม่ได้หายนะฮะ
แต่มันเกิดจากมดเนี่ยมันเข้าไปช้อนชัยในช่วงที่ก่อนจะมีคนมาเจอศพนะครับ
มันก็เลยทำให้ตาเนี่ยมันเหมือนกับมันแหว่งมันหายไปไหนแต่ความจริงเนี่ย
มดมันช้อนมันชัยมันกัดมันแท้อะไรพวกนี้มันลงแมลงอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ